สัปดาห์ที่สี่เนี่ยแข่งกันที่จังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งโปรแกรมนัดแรกนั้นเราแพ้ให้กับเกาหลีใต้ไปครับ
เป็นสีสันต่างจังหวัดที่ ยกระดับการแข่งขันนะครับ
ระดับโลกไปให้แฟนได้ดูกันบ้างครับ
โดยเกมแรกเจอกับเกาหลีใต้นะครับที่ชัดชัยฮอนจังหวัดนครราชสีมาครับ
สังเวียนแห่งนี้เคยจัดฟุตซอลโลกมาแล้วนะครับ

แต่ว่าสาวไทยเนี่ยมาสู้ในเซตที่สามครับทวงคืนได้บ้าง
แล้วก็เซตที่สี่เกาหลีใต้ทำได้ดีกว่านะครับในช่วงดิวส์
แล้วก็ไทยเนี่ยแพ้ไปครับหนึ่งต่อสามเซตนะครับ
แล้วก็ ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก นะครับแพ้รวดสี่นัดต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่สาม
จบเกมนี้ครับไทยแข่งสิบนัดนะครับชนะสองแพ้แปดมีหกคะแนนอยู่อันดับสิบสี่
จากทั้งหมด สิบหก ทีม ส่วนวันนี้จะพบกับตุรกีนะครับในเวลา สิบแปดนาฬิกาห้านาทีครับ
ไปดูเทนนิสกันบ้างครับที่ไม่ได้จัดมานานมาสมควรนะครับ
แข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมถึง สาม กุมภาพันธ์ปีหน้าที่ทรูอารีนานะครับ
หัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็ชิงเงินรางวัลรวม เงินไทยในแปดล้านบาทนะครับ
เป็นการกลับมาจากการแข่งขันอีกครั้งในรอบ หก ปี ผู้ชนะก็จะได้คะแนนสะสมไป สองร้อยแปดสิบ แต้ม
คาดว่าจะมีบรรดานักเทนนิสหญิงระดับโลกหลายคนนะครับมาร่วมในการโดนแร็กเก็ตครับ